มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์เครนก่อสร้างคอนโดแถวพระรามสามพังถล่มส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดสภาวิศวกรได้เข้าไปตรวจสอบเพื่อหาคนรับผิดชอบว่ามีความผิดเรื่องของมาตรฐานในการก่อสร้างเครนหรือไม่
สำนักงานเขตยานาวาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลงพื้นที่ไปจุดก่อสร้างคอนโดแถวพระรามสาม
ที่เกิดเหตุเครนก่อสร้างพังถล่มจนทำให้คนงานเสียชีวิตห้ารายแล้วก็บาดเจ็บห้านะครับ
โดยนายชูเลิศระบุว่า วิศวกรจะต้องตรวจสอบ ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของวิศวกรที่กำกับดูแลการก่อสร้างในโครงการนี้ทำถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่
ต้องตรวจสอบด้วยสภาวิศวกรซึ่งเบื้องต้นยังต้องรอการตรวจสอบนะครับ
ส่วนการติดตั้งเครนต้องตรวจสอบได้ว่ามีการขออนุญาตหรือไม่
แต่การติดตั้งเครนนั้นจะต้องมีวิศวกรควบคุมดูแลงานหลักอยู่แล้วนะครับ
และวิศวกรที่คุมการติดตั้งเครนโดยเฉพาะ
ส่วนใครจะมีความผิดหรือบกพร่องนั้นต้องตรวจสอบก่อน
หากตรวจสอบพบว่ามีความผิดมาจากตัวของวิศวกรเอง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตต้องดำเนินการลงโทษสูงสุดคือ
ถอนใบอนุญาตนะครับ
อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการพิจารณาอย่างละเอียดด้วยว่า
คนที่เกี่ยวข้องนั้นมีความผิดเข้าข่ายอย่างไรบ้าง
ทางด้านของความคืบหน้าของคดีครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสมโพธิสุวรรณจรัส
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางโพงพางเปิดเผยว่า
ตอนนี้เนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
จากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ไปตรวจสอบ
เช่นจากพิสูจน์หลักฐานจากสภาวิศวกร

เพื่อจะเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ได้
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะแจ้งข้อหากับใครได้บ้าง

คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แต่ส่วนนี้ต้องดูว่าใครเกี่ยวข้องและจะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาบ้าง
ขณะที่ตำรวจเองได้เรียกญาติของคนเจ็บและคนเสียชีวิต
รวมทั้งพยานแวดล้อมไปสอบปากคำทั้งหมดห้าปาก
แล้วก็เตรียมจะเรียกเจ้าของโครงการไปสอบประคำเพิ่มเติม
คือเป็นเจ้าของโครงการของคอนโดนี้นะครับ
ส่วนอาการของคนเจ็บทั้งหมดทราบว่าตอนนี้ยังคงอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ซึ่งสองในห้าคนที่เจ็บมีอาการบาดเจ็บสาหัส
ทันทีที่อาการดีขึ้นพูดได้ก็จะเข้าไปสอบปากคำทันที
ขณะที่ความเคลื่อนไหวทางญาติของผู้เสียชีวิตพบว่าลูกสาวของนายสินกาศกุลอายุ สี่สิบ ปี
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มีการโพสต์ภาพเนี่ยฮะ โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความอะไรเขาเขียนเป็นภาษาอีสานนะคุณผู้ชม
พ่อมันไม่ใช่ความจริงใช่ไหมโทรคุยกันตลอดถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กโตมาหนูก็ยังไม่เห็นพ่อ
โอนเงินมาให้ใช้พ่อสอนทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ลืมพ่อถึงจะไม่มีความผูกพันแต่พ่อก็คือพ่อ
ลูกรักพ่อนะเกิดชาติหน้าขอให้หนูกับพ่อเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์กว่านี้ให้พ่อไปเกิดในภพภูมิที่ดี
ลูกคนนี้เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแต่ว่าพ่อก็ดูแลส่งเงินกันไปโทรไปคุยกันสั่งสอนกันสุดท้ายก็จากกันทั้งที่ไม่เคยเจอกัน ใช่ครับ เลย